เมื่อวานนี้ ร้านเตี๋ยวเรือยิงกันกลางดึก
เมื่อวาน นนทบุรีนนทบุรียี่สิบเจ็ดนัด
ว่า เท่าไหร่ประมาณยี่สิบ สาม เจ็ดเอ่อ เออ ใช่ อา

เลยเหรอ

เฮ้ย
รักโทรเรียกตำรวจดีกว่า ไม่ต้องปืนเยอะ
รับเรียนตำรวจ

ทอะโอ้ยนี่อีกคนนึงนี่อีก มึงไม่เคยเป็นไรเลย ต้องเรียกอะไรอะ หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่ง คนยิงอยู่ไหนวะ ที่รักเร็วๆแล้วแฟลตตำรวจอยู่นี่ตำรวจไม่ออกมาวะ
คือถ้าเสียงปืนรัวขนาดนี้นึกว่าอยู่ใกล้สนามยิงปืน
โอ้โห คือ
ถ้าเรื่องนับเสียงปืนนัดกระสุนให้ไว้ใจไทยรัฐทีวีครับ
เรานับละเอียดเราดูละเอียดเราฟังละเอียดคุณผู้ชม
คลิปวิดีโอนี้เนี่ยชาวบ้านที่ท่าอิดตะบนไซม้านะครับ
อำเภอเมือง ซอยท่าอิฐนะ อยู่ที่นนทบุรีใช่ไหมห้าทุ่มยี่สิบสามพฤษภาคม
ที่ผ่านมากลุ่มชายชะกันเกือบสิบคนขับรถเก๋งเข้าไปจอดสองคัน
แล้วก็ลงไปยิงปืนเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวซอยท่าอิดเนี่ยนะครับ
นี่อีกคนนึงนี่ เอารถเก๋งบังเอารถเก๋งเป็นโล่กำบัง
จากนั้นก็มีเสียงปืน ยิงตอบโต้กัน นับแล้วคร่าวแล้วกัน
คร่าวในหกสิบสองนัดแล้วครับคุณผู้ชม
จากนั้นกลุ่มคนทั้งหมดก็ขึ้นรถเก๋งหนีกันไปขับแยกกันไป
หลังเกิดเหตุนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนทั้งหมดคือฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยว
คนแรกคือนายภัยรัฐแย้มนาคหรือว่าบังนะชื่อบังชื่อเล่นชื่อบังอายุสี่สิบปี
จะเป็นเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวถูกยิงเข้าสะโพกด้านขวา
นายสิริพงศ์ฤทธิรณยุทธ์นะครับคนที่ชื่อกล้องอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกยิงเข้าที่เข่าข้างซ้ายแล้วก็กลางหลัง
นายมานพรวงพึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีกระสุนเข้าที่ศีรษะอาการโคม่า
โดยคนนี้เนี่ยเตรียมเป็นว่าที่เจ้าบ่าวอีกไม่กี่เดือนในในอนาคตข้างหน้า
รู้สึกกับสิงหาหรือเนี่ยประมาณนี้
นอกจากนี้ครับมีบ้านเรือนชาวบ้านถูกลูกหลงได้รับความเสียหายอีกหลายหลัง
เหตุการณ์นี้โอ้โหเรื่องถึงภาคหนึ่งเลย
พลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เปิดเผยบอกว่าขณะนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
โดยทั้งสองกลุ่มเป็นคนในชุมชนไซม้านี่แหละ
หมางกันมาเรื่องอะไรอะหมางกันมีตั้งหลายเรื่องเรื่องอะไร

ปีนเกลียวกันและท้าทายกันในโซเชียลมีเดีย
ก่อนเกิดเหตุทราบว่านายวรพงศ์หรือในปิงอายุสี่สิบสี่
คนต้นเรื่องเนี่ยนะครับนัทสิริพงศ์หรือในกล้องเนี่ย
เคลียร์ใจกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้อง
ที่ลานหน้าเทศบาลไซม้าแล้วก็แยกย้ายกันไปนะ
ไอ้ที่แยกย้ายกันไปรายละเอียดไม่ได้บอกว่า

แต่ไปรวมตัวกันต่อครับไปรวมตัวกันต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ของนายภัยรัฐแล้วนายปิงก็ไปตามพวกมานะครับ
ไม่ได้มาสองคนสามคนมาสิบกว่าคนกลับมารอบนี้
ใช้คำว่าดวนปืนกันก็ไม่ผิดหรอกคุณผู้ชม
ส่วนกระแสข่าวที่ผู้ก่อเหตุเป็นขาใหญ่ของนนทบุรีนะ

แต่ยืนยันว่านะครับจะตรวจสอบประวัติทั้งสองฝ่าย
หากใครเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีไป
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีด้วยแหละ
แล้วก็จะประสานให้ผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย

มามอบตัวมาพบพนักงานสอบสวนมาสอบปากคำซะ

หมายเรียกนะหมายเรียกก่อน
แล้วเดี๋ยวไม่มาอีกสองครั้งก็เป็นหมายจับนะ